ร้องได้ให้ล้าน

นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์
คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวด

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

รถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเหมือนห่างกลับมารักป่าแพ้ใจ จบไปแล้วนะครับสำหรับ เพลงที่สอง คุณช้างก็เป็น
นะครับร้องออกมาแบบทั้งตัวเลย ขนาดต้องเอาไม ร้องเพราะนะ

เสียงเนี่ยมีพลังมากผมดึงโรตีสายไหมทุกวันครับ

ที่คุณช้างตั้งเป้าเอาไว้แต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อนนะครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณช้างร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณช้างร้อง

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่มาลัย
ถ้าขาดีนี่เหตุการณ์เมื่อกี้จะเตะขาพับเลยไหม
ทำไมเขายียวนกันนะสองคนนี้นะ

กะว่าจะไปอุ้มแม่ ขาเจ็บ อ่า

เอาไปกอดไปกอดไปกอดไปกอด ไป กอดก่อน เนี่ยเราก็ขี้หยอก เงี้ย

มีลีลาเยอะเหมือนกันนะคุณช้างเนี่ยนะ

จากบทเพลงของคุณเอกชัยศรีวิชัยนะครับ

เขาเป็นคนซื่อนะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ
คนหนึ่งเลยคือเขากับภรรยาเลิกทางกันแล้ว

แม่ยายเขาไม่ตามมาเชียร์เขาถึงนี่

คุณแม่ยายเลิกกับลูกสาวไปแล้ว

ก็ทุกอย่างบางทีแม่ทำงานเหนื่อย

แม่ก็จะเอาผ้าแชร์ไว้ว่าแม่กลับหลังมาจากทำงานแล้วแม่ก็จะซักเอง

ถ้าเราทำงานแบกหามมันก็จะเป็นบ่อยแทบทุกคืน
ทุกครั้งที่เราแช่ไว้กลับมาผ้าก็จะตากไว้แล้วคือเขาซักให้

เห็นบอกว่าขนาดเลิกกันไปแล้วนอกจากส่งลูกแล้วก็ยังส่งเงินให้กับอดีตแม่ยายด้วย
ก็มีนิดหน่อยถ้าแม่ยายเขาเขามารับลูกผมแล้วเขาขี่รถมาแล้วยางหน้ายางหลังเขามันหมดดอก
แล้วผมก็เพิ่งได้เงินมาผมก็จะมาเปลี่ยนของผมก่อน
ผมก็เปลี่ยนไปแล้วล้อหนึ่งผมเห็นแม่ยายปุ๊บแม่เปลี่ยนเลย

คิดถึงครับก็เวลาเวลาเจอเขาก็ กอดหอมประจำอะไรอย่างเงี้ย
จากกันมาได้นานเท่าไหร่แล้วพี่ช้าง
ก็ประมาณสามเดือน

คือแม่ยายเขาปลูกกระต๊อบให้ผมอยู่

แล้วให้ภรรยาอยู่บ้านใหญ่ไป

พอแม่ล้มก็เลยอยากจะย้ายกลับมาอยู่ดูแล

ก็เลยบอกว่าลูกเดี๋ยวพ่อไปดูแลย่าก่อน

สายไหมจากอยู่กับพ่อมาตลอดเลย

เขาไม่เขาเขากลัวแบบนั้น แล้วเราก็รอ

แล้วเราจะเหินห่างจากเขา
ทองมันจะเงินทองก็จะ รั่วไหล รั่วไหล

ในเมื่อเลิกกันไปแล้วทำไม
ลูกเขยคนนี้เขาเขามีดียังไงคุณแม่
ตลอดเวลาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นลูกเขยค่ะ

เพราะชั่วโมงแรกที่เขามาชอบกับลูกสาว

ลูกรักลูกแม่จริงไหม

อีกวันหนึ่ง เขาไปหาใครไม่รู้ได้นะเขาบอกว่าแม่ได้เงินแล้วเอาได้แล้วก็แต่ง
ฉันเองเอาเงินสองหมื่นจากลูกมาน่ะ

ก็เที่ยงคือเที่ยงวันสมควรหยุด

ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่กินเหล้าอีกต่อไป

เราจะเหมือนคนแบบดื้อ

เอาล่ะมาตั้งใจแข่งกันต่อนะ
คุณช้างตอนนี้คุณช้างสามารถ

เกิดมันยากเกินไม่ไหวไม่อยากเสี่ยง

ร้องผิดเนี่ยสองหมื่นที่มีอยู่เหลือหมื่นเดียว
แต่ถ้าหยุดอยากได้สองหมื่นก็ได้

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

บ
นี่คืออินโทรเพลงที่สามค่ะ

ก็เพลงนี้ก็ร้องผิดร้องถูกตลอด

ก็ลองไปเอาหลังมาใส่บนเอาบนมาใส่หลัง
ลองไปลองมาลิ้นพันกันอยู่เงี้ย

มันไม่จำสมองที่แม่พูดเนี่ย

แต่เรามีตัวช่วยให้คุณช้าง
เดี๋ยวคุณช้างต้องตัดสินใจไปทีละขั้นนะครับ

คุณช้างครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้

ตัวช่วยล่ะครับจาก

ใช้ครับ

ในจำนวนตัวช่วยทั้งหมดของเรานะครับหกตัวช่วย
คุณช้างอยากจะได้อะไรมากที่สุด
ไม่จะเอาแบบผิดแต้มเดียว

หนึ่ง พอนะพอแน่นะพี่ช้าง
ก็ขอให้โชคดีเลือกให้ได้แผ่นนั้นเลยกันแล้วกัน
จะได้ไม่ต้องเปิดเยอะเผื่อเก็บไว้ใช้เพลงหน้า นะครับ จ้ะ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก
คุณช้างครับแผ่นไหนครับ
เลือกก่อนได้ครับคิดได้ครับ

เอาละครับมาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งของคุณช้างนะครับ
ในเพลงที่สามก็คือ

พี่ช้างคะให้เบอร์ใครไว้กับทางรายการคะพี่

เขาร้องเพลงเป็นไหม

เปิดอีกก่อนไหมเปิดเจออย่างอื่นจะ

คุณช้างจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ

แผ่นที่สองนะครับก็คือ
ข้ามข้ามข้ามข้ามข้ามข้าม
ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
อันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้มากกว่าร้องผิดหนึ่งคำอีกนะครับ
พี่ช้างตรงที่บอกว่าอยากได้ตัวช่วยที่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
พี่กลัวตรงไหนณจุดไหนที่พี่กลัว
ท่อนไหนที่กลัวร้องออกมาเลยเดี๋ยวเราเปิดท่อนนั้นให้ฟังหนึ่งท่อน
ผู้บ่าวคนหนาวอ้อมแขนเนี่ยหนาวหนาวหรือหนาว
ท่อนนี้ อะ ท่อนนี้ท่อนนี้ อะ อ่าท่อน สาม ค่ะ อืม หนาวหรือหนาว

โอเคไหม พอไหมฮะ

เพราะว่า ที่ฟังไปเมื่อกี้หนึ่งยังไม่มั่นใจ

เพราะว่าอะไรคะได้ยินไม่ชัด
มันมันหนาวหรือหนาวไม่รู้

หนาวมันไม่มีความหมาย หนาว

นี่คือคำที่ฟังเมื่อกี้คือหนาว
แล้วจะใช้สิทธิ์โทรไหมครับ

มีสติดีนะครับขอให้โชคดี

เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ว้าว

หัวใจเกินร้อย

เดิมๆบ่ได้
สร้างฝันมาตามรำพัง ได้เพียงครึ่งทางวาดไว้
อีกครึ่งปันมีคู่ใจ สร้างเองบ่ได้ดอกนา
เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว
กลัวอายเหงาตายจึงส่งเธอมาพบหน้า
เดินใกล้ในวันสับสน ให้คนจนจนสบตา
ความใช่บ่ได้กังขา แต่เกรงว่าบ่หากัน
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันกับอ้ายได้บ่
ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหักมัน
ผู้บ่าวคนหนาวอ้อมแขนกำพาแฟนเหงามาเนิ่นนาน
หากเธอส่งยิ้มยืนยัน ปลายฝันมีทางไปถึง
ขอแรงสาวน้อย ช่วยลบปมด้อยให้ใจ
อย่าให้ต้องอาย
คุยเรื่องหวานใจแล้วอึ้ง
โปรดรับข้อความจากใจ ใกล้ในห้องใจคำหนึ่ง
มีฝันของคนคนหนึ่ง อีกครึ่งยังรอพึ่งเธอ
ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต